แรกวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

ไปเริ่มดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันก่อนคุณผู้ชม

ประธานมะขามเท่าอูทอง
ที่บ้านหนองกุฏิหมู่เก้านะฮะ

เหตุการณ์นี้ก็ทำให้นายสหรัฐกิติ
เขมากรอายุสิบเจ็ดปี
เป็นเด็กวัดบ้านดงน้อยเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม

คอหักกระโหลกแตกเลยนะครับ
จากการสอบสวนนายพิชิตชัย
วงมณีใสอายุสามสิบเจ็ดปี

พาญาติพี่น้องไปงานศพในจังหวัดตาก
เดินทางกลับมาจะไปที่จังหวัดกาญจนบุรี

เขาเองก็ไม่ชำนาญทางด้วยนะฮะ
เมื่อไปถึงทางแยกเห็นสัญญาณไฟกระพริบ

หรือว่าให้ไปไม่ได้เป็นเขียวแดงนะครับ

สาแก้วจะไปทางพระพลาชัย
ซึ่งเขาพยายามเบรกแล้วแต่มันไม่ทัน

ทำให้ร่างของนายสหรัฐนั้นลอยครับลอยไปเลย
ศีรษะกระแทกกับเสาไฟฟ้าจนหมวกกันน็อกหลุดออกมาแตก
แล้วก็ทำให้นายสหรัฐนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีครับ
นี่นะฮะก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสองจุด
จุดแรกบนถนนสุขาพิบาลแปดช่วงทางโค้งเข้าชุมชนบ้านห้วยเหียน
หมู่สองตำบลบ่อวินอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีก็เกิดเมื่อคืนนี้เอง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายธวัชชัยทะเกิงศุกร์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ถลายไปชนอีกก็เสียหายก็พังไปนะครับ
จากการสอบถามนายวัฒนาวุฒิสินทุพงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อันนี้เขาเป็นคนขับรถกระบะเขาบอกว่า
คือพอไปเจอเนี่ยเมาอยู่นะเออมืนเมามาเลยฮะ
กินสุรานี่พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
บอกว่าเอาเนี่ยเพิ่งดื่มสุรากับเพื่อนมา
กำลังขับรถจะกลับบ้านมุ่งหน้าไปทางเส้นทางเขาขยาย

พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
รถก็เสียหลักประกอบกับตัวเองก็เมามาด้วย
ก็พุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์ก่อนจะถลายไปชนกับรถเก่งที่จอดอยู่อีกหนึ่งคัน
แล้วก็ไปเสยเข้ากับเพลิงร้านค้าริมถนนพังเสียหายไป
อันนี้ก็ต้องโดนว่าไปตามโทษนะ

ถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าไปทางบางแสนคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นบริเวณก่อนถึงแยกไฟแดงคีรีนครหมู่สองตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

รถจักรยานยนต์พุ่งชนกับท้ายรถกระบะก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
คือนายบัณฑิตคล้ายแก้วอายุสามสิบเก้าปี
จากนี้ก็มีผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายมาด้วยหนึ่งคน
บาดเจ็บสาหัสก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามนายเพธีทอดยืนคนขับกระบะบอกว่า
เขาพากลุ่มเพื่อนมาเที่ยวบางแสนก็นั่งอยู่ที่หลังกระบะกันมาเต็มคันเลย
พอถึงจุดเกิดเหตุนะครับก็ติดไฟแดงอยู่
อยู่ดีก็มีรถจักรยานยนต์มาจากไหนก็ไม่ทราบ
พุ่งชนท้ายอย่างแรงตำรวจก็จะมีการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ